เมื่อวานนี้นะครับนักข่าวการเมืองคอการเมืองจับจ้องไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะว่าท่านกลับเข้ามาที่
ทำเนียบรัฐบาลก่อนนะครับแล้วก็ไปประชุมที่กระทรวงมหาดไทย ครับ
อันนี้เป็นภาพที่กระทรวงมหาดไทยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
นะครับท่านเข้าไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็ เป็นการกลับเข้าไปทำหน้าที่
นายกรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้กลับมาเป็นนายก
ต่อนะครับท่านไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ให้ทูตจากสองประเทศ
เข้าเยี่ยมคารวะนะครับแล้วก็มานี่ฮะนี่เป็นภาพที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะใครที่เป็นนายกรัฐมนตรีเข้าทำงานวันแรก
ผ่านพ้นเรื่องราวอะไรที่แหม่เป็นความทุกข์นะครับ
จะกลับเข้าทำงานก็ต้องมาสักการะที่นี่

วันนี้เนี่ยท่านจะไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่น
และอุบลราชธานี ซึ่ง นี่จริงๆท่านอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อวานจากส่วนกลางสู่ภาคสู่ ท้องถิ่นพลเรือน สู่ทหารทั้งหมด
ท่าน video conference ไปแล้วบอกขอนแก่นขอนแก่นไม่ต้องทำป้ายต้อนรับนะ
ไม่ต้องทำป้ายต้อนรับห้ามมาถือเชียร์
ไม่ต้องไม่ต้องท่านจะไปทำงาน
ไม่ต้อง สร้างภาระ ให้กับประชาชน นะครับจะช่วย กันในการ เตรียมการอย่างไรในสิ่งสำคัญ การเตรียมการล่วงหน้า
ท่านไกรสอนกองฉลาดครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นคนใหม่นะครับ
ผมก็ลืมไปนะครับหนึ่งตุลาคมแล้วนี่ท่านไกรสอนนะครับไปนั่งแล้ว
เตรียมข้อมูลนะครับ ที่จะนำเรียนท่านนายกในทุกด้านแล้ว
ท่านนายกต้องการจะดูนะครับสภาพความเป็นจริง

อะไรที่เกิดขีดความสามารถของผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ
เดี๋ยวท่านจะประสานต่อให้ ครับ
โดยเฉพาะปัญหานี่คือบึงหนองโคตรที่น้ำเต็มแล้ว
เต็มมานานแล้วด้วยนะครับเต็มมาหลายวันแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะท่านจะไปพยายามแก้ปัญหาตรงนี้ให้